ยิงแต่เหตุการณ์นี้ครับ คาดว่าใช่ค่ะ
รุ่นพี่โมโหคิดว่ารุ่นน้องเนี่ยปีนเกลียวไม่ให้เกียรติฮะ
ท้าดวนปืนเลยเฮ้ยเองกับข้ามายิงปืนดวนกัน

บุกไปถึงบ้านแล้วไปยิงเขาครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะ แม่ของผู้ตายบอกเลยว่าไม่ขออโหสิกรรม
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อุกอาจมาก
ช่วงสายเมื่อวานครับนายประจักษ์ชัยหรือว่านายยอด
ใช้ปืนลูกซองยาวบุกไปยิงนายธนโชธหรือว่าในแชมป์
เป็นเพื่อนรุ่นน้องหนึ่งนัดเข้าที่หัวแล้วตายเลยครับ
คุณขวัญคุณผู้ชม ก่อนหน้านั้นมีการท้าดวลปืนกัน
เพราะในยอดเนี่ยคิดไปเองว่ารุ่นน้องคนนี้มันใช้ไม่ได้
มันปีนเกลียวพูดจาไม่ให้เกียรติ อีกฝ่ายไม่ตอบโต้นะครับ ค่ะ
คือท้าแล้วเขาก็ยังนิ่งก็เลยบุกไปถึงบ้านเลยครับ
ภายในการเคหะฉลองกรุงแถวหนองจอกกรุงเทพ
วันนี้ครอบครัวของผู้ตายก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
ที่วัดลำผักชีบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ทีมข่าวได้พูดคุยกับพี่เขยของผู้ตายครับชื่อว่าคุณวุฒิชัย
เล่าให้ฟังว่าหลังจากได้ยินเสียงปืนออกมาดู
ก็รู้แล้วว่าคือ แชมป์ไม่น่ารอด
เพราะว่าจุดที่โดนยิงก็โดนที่หัวเลยนะฮะ
ในขณะที่ในยอดมือยิงเนี่ยยืนยันบอกว่า
ผมยิงเขาเพราะว่าเขายิงใส่ผมก่อนอ้างแบบนี้ครับ อืม
แล้วยอดก็เล็งปืนใส่พวกเขาคือคนที่เหลือที่ออกมาดู
ยอดเล็งปืนใส่แล้วเดินวนไปวนมา

ยอดไม่ได้มีท่าทีตกใจกับสิ่งที่ทำไปเลยครับ
แล้วยังขู่อีกนะบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งตระกูลฮะ
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วงจรปิด จับภาพ ได้ครับ ได้ยินเสียงปืนผมก็รีบ เดินออกมา

ในขณะที่ พี่เขยผู้ตายก็เล่าให้ฟังที่วัด

วันนี้ตำรวจคุมตัวในยอดคนก่อเหตุฝากขังนะครับ
แต่ ครอบครัวผู้ตายไม่ขออโหสิกรรมให้ทำไมยิงเขาทำไม
ทำไมยอดทำเหมือนชีวิตคนอื่นเป็นผักเป็นปลา
คือฆ่าได้ง่ายแบบนั้นเลยเหรอ
และอยากฝากบอกดวงวิญญาณของแชมป์
บอกว่าขอให้น้องไปสู่พบภูมิที่ดี
นี่คือสิ่งที่ครอบครัวบอกครับ
ได้ยินเสียงปืนผมก็รีบเดินออกมา
ก็เห็นพี่แชมป์ล้มไปแล้ว
แล้วก็ผมกับพี่ชายเขาก็เดินเข้าไปที่ศพ
แล้วก็มีแฟนพี่แชมป์เดินมาไปที่ศพ
ก็ถามว่ายิงพี่ยิงเขาทำไมยิงเขาทำไม
เขาบอกมึงยิงกูก่อนมันยิงกูก่อน
ก็เหมือนอย่างนั้นคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วก็กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วย

ถูกเขาถูกแจ้งข้อหาแล้วก็ฝากขังไปแล้ว
คิดว่ามันสะสมหรือยังครับ
ก็ ก็พอใจครับ
แต่ก็อยากให้เขาติดยาวไปเลย
อโหสิอะไรให้กับยอดอะไรแบบนี้
ไม่ ไม่นะครับ
แม่ของผู้ตายครับ คิดดูนะหัวอกคนเป็นแม่ ใจแตกสลายขนาดไหน คุณแม่ ค่ะ อืม
เพราะที่ผ่านมาลูกชายของแม่ก็คือในแชมป์
เคารพนับถือยอดมาก แล้วเวลายอดมาที่บ้านเนี่ย
แม่ยังหาข้าวปลาให้กินเลย
แล้วแม่เรียกในยอดนะว่าลูกว่าลูก
คือเขาสนิทกันด้วยแหละใช่ไหมที่แม่บอก
คือข้อตามข้อมูลทั้งคนตายทั้งคนยิงเนี่ย
เอาจริงสนิทกันนะคะรักกันด้วย
แล้วทำไมถึงทำแบบนี้ แม่เลยงง เลยฮะ มากิน มากินมาอยู่ ที่บ้านตลอด อืม ค่ะ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายยิงใส่ก่อนจริง
แต่ยิงที่ขาเพื่อให้ยอดหยุด

ในทางกลับกัน ยอดเนี่ยยิงใส่หน้าลูกแม่เลยนะ
แล้วข่มขู่ว่าจะฆ่าคนอื่นฆ่าทั้งตระกูลอีกต่างหาก
แล้วที่ยอดอ้างว่า ลูกชายไม่ให้ความเคารพ ดูดิ

คุณดูรูปนี้แชมป์เสื้อสีดำครับ
และยอดที่บวชเป็นพระตอนนั้น ก็ดูสนิทสนมกันนี่
ดูรักกันนะคะเนี่ยอยู่ด้วยกันในทุกช่วงเวลาเนอะอืม
อะไรไปดนจิตดนใจให้ยอดท้าดวนปืน
สุดท้ายคือยิงใส่เน้นช่วงหัวด้วยเนี่ย
แม่เลยปวดใจมากมันมันร้าวไปข้างในเลยนะฮะ
ทีนี้แม่บอกเพิ่มเติมที่มาบอกว่าลูกแม่ไม่ให้ความเคารพเนี่ย
นั้นเป็นข้ออ้าง แล้วที่บอกว่าในยอดมีอาการทางจิตต้องกินยา
อันนี้แม่บอกเลยว่าไม่จริง พูดจารู้เรื่อง อวดดีอีกต่างหาก อ๋อเหรอคะ ค่ะ อ้าว
แม่บอกด้วยนะครับว่า โอ้ไม่รู้จะหาคำไหน มานิยามมาด่าในยอด
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยครอบครัวอีกฝ่าย เงียบ
ไม่ได้ติดต่อมาแสดงความรับผิดชอบเลย
ไม่รู้จะหาคำไหนมาด่าแล้วแม่บอกฮะ
แม่เองเนี่ยไม่ได้อยากให้ครอบครัวในยอดมาร่วมงานศพของลูกแม่หรอกนะ

จบตรงนี้ ยอดก็รับผลกรรมไปก็แล้วกัน
จริงผลกรรมที่ยอดได้รับแม่ก็มองแล้วนะฮะ
ว่ามันไม่ได้คุ้มหรอกกับชีวิตของลูกแม่ที่ต้องเสียไปแบบไม่มีวันกลับ
และลูกแม่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
แม่บอกทิ้งท้ายว่าไม่ขออโหสิกรรมให้ครับ
ยิ่งกว่ากินบนเรือนขี้รถบนหลังคา
ร่างของในแชมป์ครับครอบครัวจะทำพิธีเผาวันที่สองเมษายนที่จะถึงนี้นะฮะ
ส่วนทางคดีก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับ